ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแล้วประมาณกำลังดีนะครับก่อนที่เกมจะเตะ
ในศึกฟุตบอลโตต้าลีกครับรอบแปดทีมสุดท้ายก็คงจะพูดคุยกันหน่อย
เจอกับเมืองทองแล้วก็จะเป็นไฮไลท์กีฬาวันนี้ที่ทุกคนนั้นจับตามอง
ไปดูสถิติกันหน่อยดีกว่าค่ะว่าก่อนเกมนะคะทั้งสองทีมนี้
ก่อนหน้านี้เขาเจอกันมากี่ครั้งอะไรยังไงบ้าง
ก็บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะเจ้าบ้านก็ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในศึกโตโยต้าลีกครับ
ได้ถึงเจ็ดปีติดต่อกันนับตั้งแต่ปีสองพันสิบนู่นเนี่ย
แล้วก็คว้าแชมป์ได้ถึงห้าสมัยนะคะ
ซึ่งที่น่าสนใจก็คือปราสาทสายฟ้าไม่เคยหยุดเส้นทางที่รอบแปดทีมสุดท้ายเลย
ขณะที่เมืองทองนี่เคยเข้าชิงเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ
ก็คือปีที่ผ่านมาแล้วก็คว้าแชมป์ร่วมกับบุรีรัมยูไนเต็ดนี่แหละ
เนื่องจากว่ามีคำสั่งให้ยุติการแข่งขันฟุตบอลภายในประเทศทั้งหมดเมื่อปีที่แล้ว
ส่วนการพบกันนะครับรวมทุกรายการครับ

เมืองทองชนะสามแล้วก็เสมอกันสิบนัด
นัดของเมืองทองก็เกิดขึ้นในช่วงหลังนี่แหละครับ
เฉพาะฤดูการ สองพันสิบเจ็ด นะครับที่ชนะได้ไปกลับในลีกนะครับ
ส่วนการทำประตูครับที่เกิดขึ้นทั้งหมด สี่สิบแปด ลูกครับ
บุรีรำยิงได้ยี่สิบเก้าแล้วก็เมืองทองยิงไปสิบเก้าประตู
การเจอกันในบอลถ้วยที่บ้านของบุรีรำพวกเขาไม่เคยแพ้เมืองทองนะครับ
ซึ่งครั้งล่าสุดที่บุรีรำแพ้เกมบอลถ้วยในบ้านคือการแพ้จุดโทษบางกอกกราสนะครับ
แล้วก็ครั้งเดียวที่เมืองทองปลุกไปชนะบุรีรำได้นะครับ
คือเกมไทยลีกเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนนะครับ
เกมนั้นเมืองทองชนะไป สามศูนย์ นะครับ
รอบแปดทีมสุดท้ายนัดแรกของปี สองพันสิบ

และนัดที่สองเนี่ยบุรีรำก็บุกไปชนะเมืองทองหนึ่งศูนย์ครับ
มาดูข้อมูลที่น่าสนใจระหว่างสองทีมนี้นะคะ
ในบ้านบุรีรำไม่เสียประตูให้เมืองทองมาแล้วแปดนัดด้วยกันนะคะ
นอกจากนี้เมืองทองไม่เคยแพ้บุรีรัมย์ถ้าหากว่าได้ประตูขึ้นนำก่อน
อันนี้ก็น่าสนใจว่าใครจะได้ประตูขึ้นนำก่อนวันนี้
ส่วนบุรีรัมย์นะคะก็สามารถชนะตลอด เก้า นัดหลังสุดที่เล่นในบ้านของตัวเองเหมือนกัน
ก็คือเล่นในบ้านแล้วไม่แพ้ใครอย่างนี้
ส่วนเมืองทองก็ไม่แพ้เหมือนกันนะคะสำหรับ หก นัดหลังสุดที่เป็นทีมเยือน
มาแล้วเจ็ดครั้งได้แชมป์ไปถึงห้าครั้ง
ซึ่งมีเสียงของแฟนบอลที่ตอนนี้อยู่ที่สนาม
แฟนบอลทั้งสองทีมเลยเขามีความคิดเห็นอย่างไรกับเกมในวันนี้ไปลองฟังกันค่ะ
ครับแมทนี้ก็เป็นแมทชี้ตาเนอะ
ก็คือสำคัญกับพวกเราแฟนบุรีรัมย์ครับผม
คือชนะสถานเดียวครับผมต่อเวลาก็สู้ๆครับ
ขอยังไงก็เป็นแรงใจเชียร์ครับ
ครับผมพวกเราเป็นแรงใจเชียร์บุรีรัมย์เต็มที่ครับผมครับ สู้ๆครับผม
แล้วก็วันนี้ผมคิดว่าน่าจะชนะนะครับ
ครับคิดว่านักเตะเรา วันนี้อาจจะผ่านทีมชาติมาเยอะเป็นยังไงบ้างครับ
ก็มีอาการเหนื่อยล้าบ้างไหมอะไร ก็มีบ้างครับ
ผมคิดว่า วันนี้ก็น่าจะหลายลูกอยู่ครับ ครับ
เคฝากให้แฟนๆมาช่วยเชียร์หน่อยครับ
ให้แฟนๆเมืองทองทุกคนนะครับมาช่วยเชียร์เยอะๆนะครับขอบคุณมากครับ

ครับก็แน่นอนคู่นี้นะครับยิงกันเยอะพอสมควรนะครับ
ยิงกันสำหรับ ยี่สิบห้า เกมที่ผ่านมาเนี่ยก็รอยต่อไม่ได้ไม่ได้ขาดมากนะครับ
เต็มที่ก็สามหนึ่งนะครับแล้วก็เฉือนกันฉิวเฉียด
แต่ว่าสถิติของทางบุรีรำจะดูดีกว่าแน่นอนนะครับ
เพาะในช่วงหลังซึ่งฤดูการนี้ก็ยอมรับว่ามาดีจริง
แต่เมืองทองนั้นก็คงไม่ได้ไปให้เคี้ยวง่ายในบ้านนะครับ
ไปติดตามเสียงของคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อนะครับ

กับเจ็ดตัวจริงที่ประกาศออกมานะครับ
เพราะว่าคุณวิฤทธิอยู่ที่สนามนะครับสวัสดีครับ

ถ้าจากการคาดการณ์เนี่ยมาในระบบ สามห้าสอง นะครับ
เซ็นเตอร์วันนี้เป็นพันศาเหมวิบูรณ์ครับ

วันนี้ก็จะมีโกสุนกีมีสุชาวนุษนุ่มได้กลับมานะครับ
มีจักรพันธ์แก้วพรมรวมไปถึงรัตนากรใหม่คามินะครับ
ที่วันนี้ก็ได้โอกาสเช่นเดียวกัน
โดยหนึ่งคนนรึบดินวีรวัฒโนดมน่าจะเป็นปีกขวานะครับ
ขณะที่กองหน้าเนี่ยก็คือแจ็คสันโคเอลโยกับดิโอโกหลุยซานโต
ก็เป็นสองประสานที่ถือว่าเป็นคู่อันตรายของยุคนี้
ของทีมบุรีรัมยูไนเต็ดเลยนะครับ
ส่วนทางเมืองทองยูนิเต็ดวันนี้เนี่ย
แผนการเล่นของเมืองทองก็จะมีการปรับผู้เล่นในบางตำแหน่งที่

อย่างธีรสินแดงดาก็ออกสตาร์ทในซูมานั่งสำรองครับ
รวมไปถึงศิโรธฉัดทองที่เพิ่งกลับมาจากเวทีทีมชาติไทยนะครับ
การกลับมาเป็น๑๑ตัวจริงของสหรัฐอยู่เย็นนะครับ
วันนี้ได้ลงสนามในฐานะของผู้เล่นตัวจริงด้วยนะครับ
แบ็คขวานี่เป็นอดิศรพรมรักนะครับส่วนคู่เซนเตอร์เนี่ยเป็น
นาโออากิอาโอยามะกับเซริโอเซซ่านะครับ

ส่วนผู้รักษาประตูนะครับกวินธรรมสัจจานันท์ยังคงได้รับความไว้วางใจ
กองกลางก็จะมีสหรัฐอยู่เย็นอย่างที่ได้บอกคุณผู้ชมไป

คาริวชับปุยครับได้ลงสนามเป็นตัวจริงด้วยนะครับ
วันนี้คู่หน้าน่าจะเป็นการประสานงานกันของ
ก็ใช้อยู่เป็นประจำในยุคนี้
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยสองการประสานงานกันในแดนหน้าน่าจะจบกันที่ผู้เล่นต่างชาติทั้งสองทีมนะครับ

ครับ เรื่องของสภาพอากาศพูดถึงซะหน่อย
ครับ อากาศ เนี่ย ที่จังหวัดบุรีรัมย์มีฝนตกลงมาในช่วงเวลาประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า นาฬิกานะครับ เห็นว่ามีฝนตกลง มาเหรอคะ
แต่ว่าจนถึงขณะนี้เนี่ยฝนก็ ไม่ตกแล้วนะครับตั้งแต่ในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาก็ทำให้ในช่วงเวลานี้เนี่ย
คิดว่าภาพสนามไม่น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะมีส่วนในการเปลี่ยนเกม

งั้นถามอีกสักนิดนึงนะครับคำถามสุดท้ายนะครับ
จากการวอร์มนะครับมีปัญหาเรื่องของสภาพอากาศบาดเจ็บไหมครับจากทีมชาติ
ที่ดูเนี่ยก็ยังเท่าที่ดูจากสายตาเองอาจจะไม่ได้มีปัญหามากนักนะครับ
แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือรูปเกมมากกว่าครับว่า
รสินอาจจะไม่ต้องถึงขั้นที่จะต้องลงสนาม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าครึ่งเวลาหลังเกมยังตื้ออยู่นะครับ
เพื่อเป็นทีเด็ดในการจบสกอร์ก็เป็นไปได้ครับ
ก็ชัดเจนนะ เดี๋ยวรอเชียร์กันตอน หกโมงอีกแป๊บเดียว

เรียบร้อยนะครับสายจากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อที่ไปก่อติดบรรยากาศก็แน่นอนนะครับ

ในรอบนี้ เก้าสิบ นาทีเสมอต่อเวลานะครับ